อยู่ที่เรื่องราวของโรงพยาบาลกับผู้ป่วยนะ
มีอดีตทหารนอกราชการท่านหนึ่ง
เขาก็พาคุณพ่อไปหาหมอ
แล้วเหมือนกับว่าเขาถูกพยาบาลเอามือไปทุบหน้าอกสามครั้ง
ซี่โครงร้าวเลยทุบแบบแรงมาก
คุณผู้ชมนะฮะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่อ่างทองครับ
คนด้านซ้ายคือพันโทภัยทูลพลเสนเป็นทหารนายทหารนอกราชการ
คนด้านขวานี่คือคุณพ่อเขาคือนายสมพงศ์พลเสนอายุแปดสิบหกปี
ก็พากันไปแจ้งความที่สพเมืองอ่างทอง
เอามือทุบหน้าอกอย่างแรงสามครั้งขณะที่ไปนอนรักษา
เขาไปหาหมอด้วยอาการน้ำท่วมปอดต้องการให้หมอรักษา
เขาหายใจไม่ออกหายใจเหนื่อย
แล้วก็โดนทุบไปสามครั้งส่งผลให้ซี่โครงเขาเนี่ยมีรอยร้าว
แล้วก็มีอาการปวดยอกที่หน้าอกอย่างหนักมากทีเดียวนะครับ
ไปฟังเสียงของลูกชายของผู้เสียหายนะฮะ
คือคุณพ่อเขาเล่าบอกว่าผมพูดไม่ได้แต่ร้องโอ๊ยได้คือมันเจ็บนะฮะ
นี่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าก่อนที่จะไปแจ้งความมันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่ทางด้านของพันโทภัยทูลจะนำคุณพ่อไปแจ้งความ
เขาบอกว่าคุณพ่อเขามีอาการหายใจไม่ออก
หอบเหนื่อยจากอาการน้ำท่วมปอด
ก็เลยเอาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาลสามโก้เป็นโรงพยาบาลแรก
เสร็จปุ๊บเหตุการณ์ที่พูดเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สี่นะฮะ
วันที่สี่กรกฎาคมตอนสี่ทุ่ม
ทีนี้ทางด้านของโรงพยาบาลสามโก้ส่งคุณพ่อไปต่อที่โรงพยาบาลชื่อดัง

ต่อมาอันนี้คือฟังจากคุณพ่อนะ
แล้วจับคุณพ่อมัดมือมัดแขนสองข้างไว้กับเตียงไม่ให้ขยับ
แต่คุณพ่อบอกว่ามันแน่นเกินไปพ่ออึดอัดจนหายใจไม่ออก
ก็เลยพยายามกวักมือเรียกแต่ว่าไม่มีคนเห็น

พยายามกวักมือเรียกจะพูดก็พูดไม่ออกนะฮะ
ก็เลยใช้เท้าของพ่อกระแทกไปที่เตียงเพื่อให้มันเสียงดัง
แล้วพยาบาลจะได้ได้ยินนะฮะทีนี้มีพยาบาลคนหนึ่งเป็นพยาบาลใส่แว่น
เดินมาต่อว่าคุณพ่อแล้วก็มีการกระทำการที่ไม่สุภาพ
พร้อมกับใช้มือของพยาบาลนั้นทุบไปที่อกขวาของคุณพ่อ
อย่างแรงถึงสามครั้งแล้วก็จับมัดมือคุณพ่อให้แน่นขึ้นกว่าเดิม
อันนี้คือพ่อเล่าให้ฟังหลังจากทราบเรื่องก็เลยเอาพ่อเนี่ยไปตรวจสอบ
ที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งแพทย์บอกว่าโอ้โหซี่โครงด้านขวา
ซี่ที่ห้าเนี่ยมันร้าวคุณผู้ชมที่หน้าอกเนี่ยแล้วก็ใบหน้าเนี่ยมีรอยเขียวช้ำด้วย
ก็เลยมีการย้ายออกไปพักฟื้นที่ห้องพิเศษหนึ่งคืน
ก่อนจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านซึ่งเมื่อวานเนี่ยคุณพ่อมีอาการปวดยอก
หน้าอกขวาหนักขึ้นหนักขึ้นก็เลยพากลับไปที่โรงพยาบาลสามโก้
คุณหมอก็เลยให้ฉีดยาแก้ปวดให้แล้วก็พากลับบ้านไปก่อน
ก่อนจะพากันมาแจ้งความเพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็จะไปเตรียมร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองต่อไปด้วยครับ เบื้องต้นผมได้ลองติดต่อเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ที่ผอประภาสท่านก็ตัดสายทิ้งไปนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่ายุ่งอยู่
งานหรือว่ายังไงนะครับก็อยากจะขอความเป็นธรรมนะครับ นักข่าวเราก็เลยพยายามถามไปทางโรงพยาบาลของคู่กรณี
ผอก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เล็กน้อยบอกว่า
เรื่องนี้ยังไม่ทราบเลยยังไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นอย่างไร
แล้วรับรองว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทั้งตัวพยาบาลแล้วก็ตัวผู้ป่วยเองนะครับ
อันนี้มันก็เกิดขึ้นกับการที่คนป่วยนั้นไปโรงพยาบาลอีกแล้ว
ช่วยกันตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร